คือถ้าฟังเนี่ยจากที่คุณแม่บอกไปโรงพยาบาลมาแล้ว

คุณหมอบอกสาเหตุน่าจะเกิดจากความเครียด
มันเกี่ยวไหมฮะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง ครับ

พอดีเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงเดือนเมษา อ่า
ก็มีเคสหนึ่งนะครับที่มาติดต่อหมอปลาเหมือนกัน

นะอายุก็ไม่กี่ ไล่เรียกกันประมาณเจ็ดแปดขวบ
ผมจำได้ผมยังอ่านข่าวก็เลือดออกอย่างนี้เหมือนกันครับเออหายแล้วเหรอ วันนั้นเลือดออกต่อหน้าพี่หมอ
ชัดเลยครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าอยากเป็นกำลังใจให้นะครับ
ว่าหายได้ครับเนี่ยน้องนี้เป็นเป็นกรณีตัวอย่าง
คราวนี้ในทางการแพทย์เนี่ยจริงกรณีนี้พบยากนะครับ
ก็ถ้าแบบทั่วโลกเนี่ยเขามีหลักร้อย

ก็มีหนึ่งเคสที่รักษาอยู่โรงพยาบาล
แล้วก็มีการตีพิมพ์ในวารสารในต่างประเทศ

ซึ่งหลายเคสอาจจะหลุดไม่ได้มารักษาในโรงพยาบาล
ต้องบอกก่อนว่าไม่อันตรายแล้วก็ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ
ลักษณะเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรียนครับ

เด็กมีสภาวะจิตใจที่เกิดความเครียดแล้วเนี่ย
มันทำให้เส้นเลือดฝอยที่มันไปอยู่ใกล้กับต่อมเหงื่อครับ
มันเกิดการผิดปกตินะครับแล้วมันมีการรั่ว
รั่วของเส้นเลือดนี่ออกนะ ทำให้เลือดนี่ออกจากเส้นเลือดฝอย
มาอยู่ที่เหงื่อเวลาเหงื่อขับออกมา
มันก็เลยมีลักษณะปนของเม็ดเลือดออกมาก็เลยเห็นเป็นสีแดง
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจากความเครียดเป็นหลัก
อันนี้การรักษาเนี่ย ขออนุญาตคุณหมอ หมายถึงว่ามันไม่ใช่เลือดอย่างเงี้ยเหรอฮะ มันคือเลือดครับ
มันคือเลือด อ่า เลือดที่อยู่ตรงเส้นเลือดฝอยเนี่ยนะฮะ
แล้วพอมีความเครียดมากเนี่ยตรงเส้นเลือดฝอยเนี่ยนะครับฮอร์โมนมันเปลี่ยน
นะครับเพราะฉะนั้นเลือดมันจะออกจากเส้นเลือดฝอย แล้วมันจะมาอยู่ที่ต่อมเหงื่อ
ซึ่งซึ่งมันอยู่ใกล้กัน นะครับแล้วเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันก็เลยมีเม็ดเลือดแดงเนี่ยปนออกมาด้วย
ก็เลยเห็นเป็นเลือดออกมา อ่าซึ่งกรณีแบบนี้ต้องเรียนก่อนว่าการวินิจฉัยเนี่ย ครับ
นะครับก็ต้องมีการวินิจฉัยสำคัญเมื่อกี้เมื่อครู่นี้คุณแม่บอกว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของการตัดชิ้นเนื้อเนาะ
จริงแล้วมันเป็นลักษณะไม่ใช่ตัดเป็นชิ้นใหญ่อะไรนะครับตัดเป็นลักษณะของการสะกิดเอาเนื้อเนื้อเยื่อ
นะครับเอาไปตรวจทางกล้องจุลทรรศน์ถามว่าทำเพื่ออะไร
คือโดยปกติเนี่ยในโลกนี้เนี่ยนะครับของโรค เหงื่อไหลออกเป็นเลือดเนี่ยมันจะไม่มีความปกติ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปตรวจดูก่อนว่ามีปกติที่เนื้อเยื่อไหมนะครับต้องมีการเจาะเลือด
ว่ามีความผิดปกติของเกล็ดเลือดไหมมีความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดไหม
ซึ่งถ้ามันไม่มีหมดเลยเนี่ยก็จะสรุปว่าในกรณีนี้นะครับก็เป็นโรคเหงื่อไหลออกเป็นเลือด
แต่คราวนี้นะครับในกรณีแบบนี้มันก็อย่างที่คุณแม่บอกครับ ต้องทำตอนที่มีเลือดออก
เพราะฉะนั้นต้องนอนรอในโรงพยาบาลไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เลือดจะออก
ถ้าทำแล้วก็มีการตรวจแล้วถึงจะสรุปถึงจะเริ่มการรักษา
ถ้าใช่นะครับก็วิธีการรักษาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปรักษาเกี่ยวกับเรื่องของทางความเครียด
ก็อาจจะต้องเจอนักจิตบำบัดเจอจิตแพทย์แล้วก็ดูแล
นั่นคือข้อมูลทางการแพทย์นะครับในการรักษาแล้วเด็กก็จะหาย
คือคุณแม่ถ้าได้ไปโรงพยาบาลอีกแล้วคุณหมอบอกเรื่องต้องการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
คุณแม่ก็ไม่ต้องตกใจสบายใจแล้วนะคุณหมอหมูบอกคือการสะกิด
สะกิดเอาเนื้อเยื่อหน่อยนึงไม่ใช่ว่าแบบทีแรกคุณแม่บอกกลัวลูกจะเจ็บ
ใช่ไหม กังวลตรงนั้นไม่ได้ว่าเฉือนหรือเอาอะไรไปแต่มันต้องรอตอนเลือดออก
ครับแล้วต้องเอาเนื้อเยื่อตรงตำแหน่งนั้นไปตรวจดูว่ามีความผิดปกติหรือไม่
แสดงว่านี่คือสิ่งที่เกิดได้จริงเผื่อท่านผู้ชมรู้จักใครหรือว่าเจอเจอใคร
ส่วนมากจะเกิดกับเด็กหรือผู้ใหญ่คุณหมอ คือจริงๆตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดในเด็ก
นะครับแต่ว่า เจอบ่อยในเด็กนะฮะแต่จริงๆเกิดได้ทุกช่วงวัยเลยนะครับ เพราะอะไรเด็กถึงเกิดเยอะฮะ
แต่เจอบ่อยในเด็กเนี่ยก็จะเป็นเด็กจริงๆที่ตามข้อมูลในทั่วโลกเนี่ยที่เขาทำรายงานกันเนี่ยอยู่ที่ช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ขวบเนี่ยจะเจอบ่อยนะครับ
แต่ในกรณีนี้ก็เจอในเด็กเล็ก ซึ่งรายก่อนที่เราเจอก็เป็นเด็กเล็กนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ
เพราะจริงแล้วมันเจอได้ทุกช่วงวัยครับเพียงแต่ว่าจะเจอในกลุ่มช่วงนี้นะครับซึ่งเด็กจะเริ่มโตเริ่มวับรู้อาจจะเริ่มมีความเข้าใจแต่ว่าอาจจะยังแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้จะมีความเครียดหรือสะสมอะไรบางอย่างเพราะประเด็นหลักเนี่ยคือมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องความเครียดเป็นหลักนะครับ
หมอปลาน้องน้องที่ไปช่วยเคสที่แล้วที่ที่หมอหมูบอกอะที่หายแล้วใช่ไหมฮะ ใช้เวลานานไหมฮะตอนที่ ครับ ไม่
เคสนั้นน่าจะอยู่ประมาณครึ่งเดือนพี่ครึ่งเดือนหายแล้วอ่ะใช่แต่ว่าผมจะบอกว่าเคสที่เป็นแบบเนี้ยหลายเคสเป็นข่าวพอเป็นข่าวปั๊บพี่หมอเราจะลงพื้นที่เขาไม่ให้ถ่ายทำต่อแล้วแสดงว่าเคสพวกเนี้ยมีอะไรแปลกแปลกมันไม่เหมือนเคสแบบนี้หรือเคสที่เราเคยเจอเคสของน้องเนี้ยเมื่อกี้ได้คุยกับน้องได้คุยกับกับครอบครัว
สนใจแต่พอสื่อไปจ่อปั๊บเราขอลงพื้นที่ดูหน่อย ไม่ให้ดูแล้ว อันนั้นคือแปลก และถามว่าเคสแบบนี้มีไหมมีเมื่อปีที่แล้วก็มีฮะ อยู่ ปริมณฑล พอจะลงพื้นที่ปั๊บ บอกเลยไม่เอา มีฮะ ครับ คือไอ้คลิปที่ส่งมามีเลือด แต่พอถึงจะไปดูที่พอจะไปดูที่บ้าน ไม่ให้ไป ไม่ไป อันนี้คือความแปลกแต่เคสอันนี้เขากล้าเปิดหน้าเพราะเขาเดือดร้อนจริงๆ
นะถามว่า ขั้นตอนการช่วยเนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องมาที่หนึ่ง นะอย่างที่ครอบครัวบอกว่าน้องเจอผมเจอผีเนี่ย เราเอามาเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ย ครับ
สิ่งตรงนี้มันไม่น่ากลัวเราก็สามารถช่วยให้เขาเนี่ยสบายใจและผมก็เชื่อว่ามันหายอยู่แล้ว คือถ้าให้ผมดูแลเนี่ยผมก็จะพาน้องเนี่ยไปหาหมอคนหนึ่ง ซึ่งหมอคนนี้เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตน เป็นแพทย์เป็นแพทย์นะ ครับ เป็นหมอเป็นแพทย์เลย
หมอโรงพยาบาลเป็นแพทย์อย่างนี้ เลย อ่า เป็น แพทย์ครับเขาไม่ กล้าเปิดเผยตัวตนแต่เขาช่วยเหลือได้ เขามีวิธีการของเขาส่วนที่คุณแม่กับคุณยายกังวลเรื่องผีเนี่ยอ่าอันนี้ผมก็จะช่วยให้เกิดความสบายใจมันก็จบแล้วพี่ อืม ครับ
มันดูไม่ยาก เรื่องเรื่องผีวิญญาณอะไรเนี่ยก็ตามวิธีการของหมอปลา ไม่ยากเลยครับ ใช่ใช่ครับ
มีโอกอากไหมหาวเหออะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ ประมาณนั้นพี่ แต่ถ้ามันมี ไม่ต้องกลัวผีตัวไหนถ้ามันเก่งแล้วมันวุ่นวายทำให้ลูกหลานเราป่วยผมจัดการให้หมด เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง